หลิวแจงดราม่าเดือดอุ้มหมาใส่บาตร

หลังโพสต์ภาพใส่บาทพระโดยมือข้างหนึ่ง

ทำให้ชาวเน็ตบางคนไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว
ล่าสุดหลิวได้โพสต์ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า
แจงในบางเม้นต์นะคะ ที่หลิวอุ้มหมาใส่บาตร
เพราะอยากให้น้องหมาได้ทำบุญด้วยกัน
คุณเป็นคนธรรมดาทำไมต้องสงสัยแล้วว่ากันนัก
ถ้าหากการทำบุญของหลิวครั้งนี้มันผิดธรรมเนียมที่ต้องถวายด้วยมือสองข้าง
ส่วนคนที่ตำหนิหลิว หลิวไม่ถือไม่โกรธแต่ขอเปรียบจิตใจเหมือนบัวที่ยังไม่โผล่พ้นน้ำ

หลิวน้อมรับและจะปฏิบัติใหม่ในครั้งหน้า แต่แค่มองว่าเรื่องแค่นี้ก็มาตำหนิกันมันไม่เข้าท่าเลยค่ะ
นางว่า นาง กล่าว อ่า นางว่าอย่างนี้ อ๋อคือคุณน้องคุณหลิวนี่เขาจะไปเขาใส่บาตรแล้วอุ้มหมาด้วย
อุ้มหมาอยู่มือนึง คือ อยากให้หมาไปด้วยกันอะเวลาที่แบบเขาเรียกอะไรนะ
นี่รูปหมีนี่นี่หมาใส่เสื้อสีชมพูนะ
บางคนเขาก็ เหมือนเขาบอกว่าทำไมแบบไม่รับสองมืออย่างเงี้

สมัยเด็กยังไม่มีโซเชียลเปล่า เริ่มไปพูดกันนะจะบ้าเหรอเจี๊ยบเนี่ย
บ้าเหรอเจี๊ยบ